เทศกาลออกพรรษาแบบนี้ไม่พูดถึงเห็นทีจะไม่ได้
ในเรื่องของความเชื่อแล้วก็ความศรัทธาองค์พญานาคค่ะคุณผู้ชม
วันนี้บันเทิงไทยรัฐของเรานะคะขอพาคุณผู้ชมไปดูนักร้องลูกทุ่งของวงการ
ที่มีความเชื่อในเรื่องของพญานาคกันหน่อยนะคะ
เริ่มที่คนแรกเลยค่ะคนนี้เรานึกถึงตลอดเลยนะคะ
เจ้าของฉายาแหบมหาเสน่ห์พี่นางสิริพรอำไพพงศ์คนนี้แล้วนะคุณผู้ชม
พี่นางเป็นหนึ่งในคนบันเทิงที่เคารพและศรัทธาองค์พญานาคอย่างมากเลย
คือหลายปีก่อนเนี่ยเราเคยไปถึงบ้านพี่นางมาแล้วที่ย่านนวลจันทร์ที่กรุงเทพนะคุณผู้ชม
พี่นางเขาตั้งโต๊ะบูชาองค์พญานาคเอาไว้กลางบ้านแบบยิ่งใหญ่เลยนะคะ
แล้วพี่นางเนี่ยเล่าที่มาที่ไปของความเชื่อความศรัทธาบอกว่าจริงตอนแรกเนี่ย
ก็ไม่ได้เชื่ออะไรแต่ว่าหลังจากที่เกิดเรื่องเหลือเชื่อกับตัวเองนี่นะคะ
คือประเด็นคือจู่เนี่ยวันหนึ่งตื่นขึ้นมาเฮ้ยเสียงสิริพรหายไปค่ะ
ร้องเพลงไม่ได้ค่ะจนกระทั่งมีคนทักบอกว่าให้พี่นางเนี่ยไปขอพรจากพ่อปู่ศรีสุโธสิ
ปรากฏไม่กี่วันต่อมาเสียงพี่นางกลับมาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาก่อนเลย
นับตั้งแต่นั้นมาค่ะพี่นางสิริพรนี้นะคะก็มีความเชื่อความศรัทธาในองค์พ่อปู่ศรีสุโธ
แม่ย่าศรีปฐุมมาเรื่อยมาเลยค่ะและความศรัทธาประกอบเป็นกับคนชอบทำบุญอยู่แล้วของพี่นางนะ
พี่นางก็เลยนี่เลยค่ะสร้างวัดป่าสว่างธรรมค่ะยิ่งใหญ่มากที่จังหวัดอุดรธานีบ้านเกิด
เพื่อเป็นการถวายให้กับองค์พญานาคด้วยนั่นเองค่ะ
เริ่มใส่ศรัทธาจริงนะคุณผู้ชมมาต่อกันที่คนนี้เลยดีกว่านะคะ
นักร้องลูกทุ่งนะคะ ลูกสาวดิฉันเองค่ะ น้องธัญญาอาสยามหรือว่าน้องธัญญาที่เคยฝันว่างูรัดนั่นแหละคุณผู้ชม
ใครที่ติดตามน้องธัญญานะคะจะเห็นว่าเธอมีโอกาสได้ไปร่วมพิธีรำบวงสวงบูชาพญานาคเนี่ยบ่อยครั้งมาก
คือเธอนับถือมากจริงๆค่ะ ซึ่งน้องธัญญาเคยเล่าให้ฟังนะคะ ว่าส่วนตัวเธอนับถือปู่พญานาคมาก ถึงขั้นเคยเอาไปฝันเลยนะคะ
เชื่อว่าอาจจะมาจากการที่เธอเนี่ยเป็นคนปฏิบัติธรรมนะคะมาตั้งแต่เด็กรวมไปถึงนะคะก็ชอบไปทำวงทำบุญกับคุณแม่เนี่ยแหละค่ะ
ก็เลยเก็บมาฝันไปค่ะ ทุกๆวันพระเนี่ยน้องธัญญาจะไหว้พระสวดมนต์นะคะ แล้วก็นำดอกไม้ผลไม้เนี่ยมาบูชาองค์พญานาคที่ตั้งบูชาเอาไว้ที่บ้านด้วย

ลอตเตอรี่ก็มาแต่ต้องแอบถามหลังบ้านนะคะ
ได้ฉันก็ได้กับน้องอยู่หลายงวดอยู่นะคะนี่สวัสดีเลยค่ะธัญญานี่ไงจดเลขใหญ่เลย

คุณผู้ชมค่ะไปต่อกันดีกว่านะคะที่เบิ้ลปฐุมราชนั่นเองนะคะ
หนุ่มเบิ้ลเนี่ยก็ถือเป็นอีกหนึ่งคนนะที่เป็นศิลปิน
ฝากเนื้อฝากตัวเลยเป็นลูกหลานปู่พญานาค
จะเห็นบ่อยเลยผ่านทางช่องทางโซเชียลนะคะของเบิ้ลเนี่ย
ว่าถ้ามีโอกาสเมื่อไหร่นะเบิ้ลเนี่ยไม่พลาดเลยที่จะไปร่วมกราบไหว้บูชาองค์พญานาค
ตามที่ต่างหลายต่อหลายที่ด้วยกัน
ตั้งแต่พญานาคไหว้บูชานะคะทั้งในห้องนอนแล้วก็ในห้องทำงานด้วย

คุณเบิ้ลเนี่ยเขาเคยโพสต์ถึงความเชื่อความศรัทธาถึงพญานาคเอาไว้แบบนี้ด้วยคุณผู้ชม
แต่ก่อนเคยถามตัวเองว่าเราจะพาตัวเองเข้าไปศรัทธาและเรียนรู้กับสิ่งนี้ได้อย่างไร
แต่ตอนนี้รู้แล้วว่าเราอยู่ในนั้นมาตลอดเอาตัวเองออกมายากยิ่งกว่า
ก็หมายถึงว่าเขามีความศรัทธามีความเลื่อมใสขององค์พ่อปู่พญานาคมาตั้งนานแล้ว
อาจจะรู้ตัวบ้างไม่รู้ตัวบ้างแต่พอรู้ตัวอีกทีออกมาไม่ได้แล้วความศรัทธายังอยู่เออนะคะคุณผู้ชมค่ะ
ทั้งหมดทั้งมวลนี้ที่เราสามคนพูดมานะคะที่เล่ามาให้ฟังเนี่ยเราถือว่าเป็นความเชื่อของส่วนบุคคลก็แล้วกัน
เราเชื่อว่าศิลปินหลายท่านเนี่ยก็จะมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจเราอยู่ในวงการบันเทิงอะเนาะ
นอกเหนือจากเรื่องความเชื่อความศรัทธาสิ่งอื่นใดค่ะ คือทุกคนเลยที่เรากล่าวมาเนี่ยเขาขยันอย่างหนึ่งคือขยันทำบุญขยัน
ขยันทำการกุศลและที่ สำคัญตั้งมั่นในความดี อันนี้เราเชื่อเลยนะว่าความดีนี่แหละการทำความดีเนี่ยจะยึดเหนี่ยวจิตใจทุกคนเอาไว้ได้ อันนี้สำคัญที่สุดนะคะค่ะ อืมอืม
ใช่ค่ะความดีเป็นเกราะป้องกันให้กับตัว